เป็นกรณีที่ตำรวจนำธนบัตรที่ล่อซื้อยาเสพติด
ยัดใส่ลงไปในกระเป๋าของชาวบ้าน
แล้วก็ยัดข้อหาผ่านไปร่วมปี
คดีไม่คืบหน้าทั้งที่กล้องวงจรปิด
จับพฤติกรรมนี้เอาไว้ได้อย่างที่เห็นเลยนะคะ
คุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่เพจทนายคลายทุกข์เขาเอามาโพสต์

ขณะเปลี่ยนธนบัตรล่อซื้อยาเสพติด

แล้วก็ยัดข้อหาจำหน่ายยาเสพติด

ทีนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่

กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ค่ะ

ชาวบ้านก็ไปร้องเรียนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนปี หกสอง
ผ่านมาเป็นปีแล้วคดีไม่คืบหน้า
ไม่มีการส่งฟ้องไม่มีการลงโทษทางวินัย
และดำเนินคดีอาญากับตำรวจทั้งห้านาย

ก็ยังไม่มีการดำเนินการอะไรเลยนะคะ
ก็เลยมีการนำคลิปนี้ออกมาเผยแพร่
หลังคลิปนี้ออกไปโอ้โหค่ะ
ชาวเน็ตเข้าไปถล่มยับเลย
ถึงพฤติกรรมของตำรวจที่ไม่เหมาะสม

แล้วก็มีคอมเมนต์ต่างนานาเต็มไปหมด

พนักงานสอบสวนเนี่ยโทรมาแจ้งผู้เสียหายแล้วนะคะ
หลังเห็นคลิปที่เพจทนายคลายทุกข์เนี่ยเขาเอาไปแชร์ต่อ

มีความเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดส่งอัยการต่อไป
ขอบพระคุณพนักงานสอบสวนทุกคนที่เป็นที่พึ่งของประชาชน
ดูเหมือนว่าคดีจะมีความคืบหน้าแล้วนะคะตอนนี้
หลักฐานก็ชัดเจนขนาดนี้